ย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งนะคะว่าเราอยู่ภายใต้การสถานการณ์บริหารราชการแบบฉุกเฉินคือพรกฉุกเฉิน
เพราะฉะนั้นหนึ่งคือเราต้องไม่ออกมารวมกลุ่มมั่วสุมชุมนุมกัน หรือว่าทำกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
และที่สำคัญเรายังอยู่ภายใต้เคอร์ฟิวด้วยนะคะสี่ทุ่มถึงตีสี่ห้ามออกนอกเคหสถานโดยไม่มีเหตุจำเป็นเด็ดขาด
ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมยังมีข่าวแบบนี้มาให้อ่านอยู่
บางคนเข้าใจว่าก็ไม่ให้ออกงานก็เลยไปอยู่รวมกันไง
ก็เขาห้ามรวมกลุ่มกันไงไม่ว่าจะออกมาข้างนอกไม่ได้
กิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่จะก่อให้เกิดหรือว่าเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า คือคุณทำไม่ได้นะคะ

กฎหมายเลยนะคะเขาไปเปิดผับชื่อว่าเมก้า
มั่วสุมกันเที่ยงคืนยี่สิบนาทีค่ะ

เป็นในอำเภอเมืองสมุทรสาครร่วมกับตำรวจสพเมืองนี่แหละ
ไปถึงนี่นะโอ้โหกำลังเปิดเพลงปาร์ตี้กันเมามันมาก
ดื่มเหล้าสนุกสนานแถมยังมียาเคตามีนอยู่ด้วยนะคะ
ไปสอบถามว่าไหนใครเป็นเจ้าของก็มีนายธนพัฒน์อายุยี่สิบเก้าปี
แสดงตัวเป็นเจ้าของร้านแล้วก็ตรวจพบดูเนี่ย
มีเคตามีน สามจุดแปดสี่ กรัม ซ่อนเอาไว้ด้วยนะ
คุณรู้ไหมเขาซ่อนกันที่ไหน ขอบกางเกงในค่ะ อืม
ซ่อนไว้ที่ขอบกางเกงในของนายวรทัศน์นะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหาเป็นการร่วมกันชุมนุมมั่วสุม
อันเป็นการฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
นายวรทัศน์ที่ซ่อนยาเคเนี่ยถูกแจ้งข้อหาเพิ่ม
คือมีสารเสพติดให้โทษประเภทสองเคตามีนไว้ในครอบครองด้วย
ส่วนนายธนพัฒน์เจ้าของร้านถูกแจ้งข้อหาฝ่าฝืนประกาศจังหวัด
เรื่องปิดสถานที่เป็นการชั่วคราว
ฝ่าฝืนคำสั่งคอสชที่ปล่อยให้มีการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลเกินกำหนดเวลา

วันนี้ สิบโมงสี่สิบห้านาทีพันตำรวจโทวิชิตลุนผา
สารวัตรสอบสวนสภ.เมืองสมุทรสาครคุมตัวทั้งยี่สิบสองคนไปศาลแล้วนะคะ
นายวุฒิพงศ์สุภักวณิชนายอำเภอเมืองสมุทรสาครบอกว่า
เรื่องการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาเนี่ยเป็นอำนาจของศาลจังหวัดสมุทรสาครในการที่จะพิจารณาโทษ
ส่วนประเด็นเรื่องการสั่งปิดสถานบริการ ห้า ปีเพื่อเป็นการลงโทษเนี่ย
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครฟันธงมาเรียบร้อยแล้วค่ะว่าปิดชัวร์
แต่เดี๋ยวขอรอเอกสารที่ครบถ้วนก่อนเดี๋ยวลงนาม
สำหรับมาตรการป้องกันการมั่วสุมดื่มสุราในช่วงสงกรานต์นะคะ
ก็อย่างที่บอกค่ะมีคนลักลอบฝ่าฝืนเยอะมาก
ทางผู้ว่าสมุทรสาครเองก็เลยสั่งให้มีการแต่งตั้งชุดปฏิบัติการพิเศษขึ้นมา
ออกตรวจพื้นที่เป้าหมายมีชุดเคลื่อนที่เร็วในการเข้าจู่โจมตามจุดต่างๆด้วย
ซึ่งในอำเภอเมืองสมุทรสาครเนี่ยเขามีการเปิดสายด่วนพิเศษนะคะ
เป็นเบอร์ในอำเภอเมืองสมุทรสาครเลยหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยค่ะ
ใครเห็นใครพบใครรู้นะคะ ว่ามีคนละเมิดมีคนฝ่าฝืนโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลย เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ไปจับให้ค่ะ